สวัสดีครับข้าวใส่ไข่สด ให้เยอะ ใหม่ โอ้ย วันนี้
วันแห่งการรอคอย ครูปีชายังไง ถูกต้อง
คอยไหมวันนี้รอคอยไหม ก็นั่งดู ด่ากันดูไลฟ์สดด่าอยู่นั่นแหละว่า
โอ้ไม่รู้ว่าด่าใครแต่แค่บอกว่า มาเพื่ออะไรฉันนี่งง
ฉันไม่รู้ มาเพื่อคือใครมาเพื่ออะไร อะ ต้องสรุปให้คุณผู้ชมฟังก่อน
คือชาวบ้านอะเขา ไม่คือคืออย่างนี้วันนี้ได้มีการแถลงนะฮะ
จากทางพบตรนะครับถึงกรณีหวยสับสิบอ่า
สามสิบล้านบาทโอระเวงนะครับระหว่างทางครูปรีชานะฮะ
แล้วก็ทางหมวดจรูนนะครับณวันนี้เนี่ยนะฮะก็ตามข่าวนะครับ
ก็ได้มีการออกหมายจับนะฮะทางครูปีชานะครับแล้วก็ทางป้าบ้าบิน
นะฮะหรือนางรัตนาพรเนี่ยนะครับสองท่านนี้นะฮะในเอ่อ
เป็นข้อหาแจ้งแจ้งความเท็จ ตอนนี้ป้าบ้าบินถึงเนี่ยนะ
ถึงกรุงเทพแล้ว อ่าถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วนะครับเอ่อ
ก็คือเมื่อตอนบ่ายที่ผ่านมานะครับโดยพลตำรวจเอกจากทิพย์นะฮะ
ได้มีการแถลงนะครับว่าวันนี้เนี่ยคณะทำงานโดยผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะฮะ
แล้วก็กองปราบที่รับผิดชอบคดีอาญาลอตเตอรี่สามสิบล้าน
ที่เป็นที่สนใจอยู่ในขณะนี้ทั้งคดีอาญาแล้วก็คดีแพ่ง
ในส่วนของคดีแพ่งนั้นเนี่ยนะครับก็ให้คู่กรณีไปฟ้องร้องกันเอาเอง
เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง เออ
เมื่อไม่มีหน้าที่ไปชี้ว่าใครคือเจ้าของหวยที่แท้จริงอ่า
นี่นะฮะคือคือท่านบอกท่านไม่มีหน้าที่ไปชี้ว่าใครเป็นเจ้าของหวยนะครับ
ในส่วนของคดีอาญานั้นเริ่มจากครูปรีชาไปแจ้งความว่าทางร้อยตำรวจโทจรูญเนี่ย
ต่อมานะฮะทางร้อยตำรวจโทจรูล
ก็ไปแจ้งความว่าครูปีชาเนี่ยแจ้งความเท็จเหมือนกันนะฮะ
จึงเข้าพบผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

จากนั้นก็มาปรึกษากับทางพบตร.
ส่วนตัวเนี่ยนะฮะมองว่าคดีนี้มีความซับซ้อน

ซึ่งทางส่วนกลางเนี่ยก็ไม่ได้แจ้งข้อหาเพิ่มเติมใดๆนะฮะจากช่วงเกิดเหตุนะครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยยังบอกไม่ได้นะครับว่าทางร้อยตำรวจโทจรูลนั้น
เป็นเจ้าของสลากกินแบ่งรัฐบาลเจ้าปัญหานี้หรือเปล่า
เพราะสารแพ่งและอาญาคนละเรื่องกัน

แสดงว่าณวันนี้ก็ยังไม่ใช่ของของหมวดจรูน

เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวตรงนี้มาคุยนะฮะเอาตรงนี้ก่อนนะ
ส่วนทางด้านพลตรวจเอกทิติราชนะครับ
บอกว่าทางร้อยตำรวจโทจรูนนั้นเนี่ยนะครับ
ได้มีการให้การโดยไม่มีอะไรอ้างอิง

ให้การที่ขัดแย้งทางหลักวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้น
ซึ่งรายละเอียดเนี่ยนะฮะชี้แจงไม่ได้นะครับแต่ขอให้ทราบว่าทั้งหมดที่แถลงไปเนี่ยนะฮะ
เป็นเรื่องที่ได้ทำงานอย่างละเอียดรอบครอบกันแล้วนะครับเป็นความชอบที่นำไปสู่ศาล
มีลำดับขั้นการทำงาน ขณะนั้นให้โอกาสแล้วว่าเข้าใจผิดหรือไม่ ค่ะ
แต่ทุกคนยืนยันในการให้การตามเดิมนะฮะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยไม่สอดคล้องกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ภายหลังการตรวจสอบพิสูจน์ให้ทราบแล้วว่าหมวดจรูนไม่ได้ยักยอกทรัพย์นะฮะ
สารจึงได้อนุมัติหมายจับนายปรีชาไคร่ครวญนะฮะเป็นครูชำนาญการพิเศษ
รวมถึงรัตนาพรเนี่ยนะฮะหรือเจ๊บ้าบินแม่ค้าลอตเตอรี่ในสามข้อหาได้แก่แจ้งความอันเป็นเท็จนะครับ
ให้ข้อมูลกับเจ้าพนักงานอันเป็นเท็จทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหาย
และให้การเป็นเท็จ ทำให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญาครับเนี่ย นะฮะ อืม เห รอ
แต่ที่แน่ๆนะครับก็อันนี้ก็เรามาคุยกันแล้วในมุมของ ลอตเตอรี่
นะครับว่าจะเป็นของใครนั้นก็ยังไม่สรุปตอนนี้ยังสรุปไม่ได้นะครับ
เพราะวันนี้เนี่ยทางที่ตำรวจเองได้มีการออกมาพูดเนี่ยท่านพูดลักษณะที่ว่า
แจ้งความเนี่ยเท็จ ไม่ยังไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับลอตเตอรี่ อืม อืม
หมายถึงว่าครูปรีชาที่ตอนนี้โดนจับคือแจ้งความเท็จ
ว่าตัวเองเป็นผู้เสียหายเอกสารลอตเตอรี่หาย
สามข้อหาเนี่ยฮะแจ้งความเป็นเท็จให้ข้อมูลกับพนักงานอันเป็นเท็จนะครับ
แล้วก็ให้การเป็นเท็จทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายได้รับโทษอาญา
ข้อหานี้แค่นี้ก็หนักแล้วเพราะฉะนั้นยังไม่ได้สรุปว่าคุณจรูน
หรือลุงจรูนเนี่ยเป็นคนถูกรางวัลที่หนึ่ง เพราะว่าเอาจริงถ้าสมมติดูตามเหตุการณ์ ยัง
วันที่ให้ไปชี้ก็ ชี้ไม่ถูกว่าซื้อจากตรงไหน อันนี้เราพูดกันแบบตรงไปตรงมานะ อืมอืม
จริงเขาเก็บได้จริงหรือยังไงก็ไม่รู้ สองแม่ค้าจะทำจำไม่ได้เลยเหรอว่าเป็นคนขายคน
อันนี้ตามตามแหล่งข่าวที่เขาพูดกันมา แล้วเจ๊บ้าบินโดนเรื่องอะไร
เจ๊บ้าบินก็เหมือนกันไงฮะก็คือแจ้งความเท็จเพราะว่าให้ให้ความเท็จ

คุณหนุ่มสรุปให้ได้ให้ฟังเข้าใจมากกว่าค่ะ

คืออย่างนี้ไม่ใช่หรอก
ทั้งหมดทั้งปวงคือทุกคนรอคำตอบมาว่า
วันนี้มันคือน่าจะรู้แล้วว่าใครน่าจะเป็นเจ้าของมากกว่า

ดังนั้นวันนี้ก็ยังสรุปไม่ได้ไงพี่หนุ่มว่า
วันนี้ก็ยังสรุปไม่ได้คือเอาเป็นง่ายว่าณวันนี้
ถ้าให้ผมพูดนะผมก็มองว่า
ในมุมของทางครูปีชาเนี่ยเสียเปรียบแล้ว
ถูกไหมครับเพราะว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยจะต้องขึ้นไปอยู่บนชั้นศาล

ก็ตามแต่เนี่ยนะฮะคือครูปีชาเนี่ยเหมือนเสีย
เครดิตในการที่ออกหมายจับถูกออกหมายจับ โดนไปแล้วต้องเข้าคุกไหม อันนี้ก็คือณวันนี้ก็น่า วันนี้วันนี้ยังประกันตัวไม่ได้เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ ประกันตัว
เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวัน เพราะฉะนั้นอาจจะต้องอยู่ต่อไปก่อนนะครับ
อีกทีก็จะเป็นวันศุกร์เพราะอันนี้น่าจะเป็นคำสั่งจากศาล
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่จะประกันตัวก็ต้องไปประกันจากศาล

ไปประกันที่โรงพักหรือสอนอไม่เกี่ยวกันถูกไหมฮะ
แล้วก็เรื่องอื่นก็ไปรอสารแพ่งกับอาญาแยกกันอีก
ถูกต้องนะครับก็คือส่วนทางแพ่งเองเนี่ยก็ต้องไปดูนะครับ
ว่าทางทนายตั้มเองเนี่ยจะเอาหลักฐานทั้งหมดในวันนี้
ซึ่งทนายตั้มเขาก็ยืนยันนะครับว่าเป็นพยานเท็จถึงได้ถูกแจ้งความแบบนี้
เขาก็อาจจะเอาหลักฐานเหล่านี้ไปขอเพิกถอนในการเอาเงิน ยี่สิบห้า ล้านบาทกลับคืน

ถูกต้องเพราะว่าทางครูปีชาเนี่ยเขาไปไต่สวนฉุกเฉิน
และขอคุ้มครองชั่วคราวเงิน ยี่สิบห้า ล้านบาทนี้
นะฮะ ทนายตั้มแถลงข่าวใหญ่นะวันนี้นะ
วันนี้ก็ต้องแถลงกันสักนิดหนึ่งนะครับ

อย่าเพิ่งไปรีบสรุปว่าลอตเตอรี่เป็นของคุณจรูน
และต่อจากนั้นต้องไปอุทธรณ์กันอีกต้องไปดีกา
แล้วเขา ว่าง ขึ้นศาลกัน ขนาด นั้นเลยเหรอ ฮะ คำถามคือจะว่างขึ้นศาลกันขนาดนั้น ไม่ ทำมาหากินอย่างอื่น กันเหรอ หรือ โอ้โหก็อันนี้ผมก็ไม่รู้ ไง เยอะ เลยอะ เอา แต่ ปัญหา มันปัญหาคือ ว่าครูปรีชาเนี่ยถ้าครั้งนี้เนี่ยจะกลับมาชนะให้ได้ ต้องมีหลัก ก็อาจจะเลื่อน ไปเลื่อน มาอีก
อยู่ครูปีชาก็ขโมยทนายของเขาอยู่
ถูกไหมฮะทางทนายตั้มก็เป็นทนายของคุณจรูนต่อไป

ฝั่งคุณจรูนแล้ว

ต้องเด็ดจริงต้องมีอะไรที่มันยืนยันได้จริง
ยังคลุมเคลืออยู่ จริง จริง มันก็ยัง
ซึ่งวันนี้ที่ทุกคนแบบโอ้โหปลุกกระแสใหญ่หมด
เราจะดูละครตอนจบซึ่งเรตติ้งจะยี่สิบ

คุณแม่ ใช่แล้วแล้ว ก็คิดดูแล้วการถ่ายทอดสดอะ

กำลังงงไม่รู้ว่าหวยใครแล้วออกหมายจับได้ยังไง
ออกหมายจับก็คือออกหมายจับเนี่ย

ยังไม่สรุปยังไม่มีพิสูจน์
ลางานเลยนะคะ เพื่อรอฟังข่าว เพื่ออะไรคะหนู เขาไม่ทำมาหากินเหรอลูก เดี๋ยวนี้ไทยรัฐดูออนไลน์ได้แล้ว คุณผู้ช ม ฟ้ายังไงคะ แต่ ล่าสุดนะ คุณฟ้านะ คุณฟ้าที่อ้างตัว

ไปยืนร้องไห้อยู่ที่ปาก
เป็นกำลังใจให้ครูปีชาเหมือนเดิม ตอนแรกที่

อยู่ไหนนี่ไงนี่ไงฟ้าปรากฏตัวแล้ว

ยังยืนยันว่าต้องเป็นของครูปีชายืนยันยังไง
คือยืนยัน เอาง่ายๆฉันนั่ง

กับซัมติง นี่เดี๋ยวกลายเป็นว่าบุคคลรอบตัวเนี่ยก็โดนหมดนะ
เขาพูดอยู่แล้วถ้าสมมุติสืบสวนไปสืบสวนมานะ

ล่าสุดเนี่ยทางครูปีชาเนี่ยเขาก็ได้มีการเอาคลิปคลิปหนึ่งมาเปิดเหมือนกัน
ก็เป็นคำบันทึกเสียงระหว่างตัวเขาเอง
ไปพูดคุยกับทางผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าเจ๊ซอโซ่กันแล้วกัน
แล้วเจ๊โซโซ่ก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะคนที่บ่อพลอยก็รู้กันทั้งนั้นแหละ
มีพยานอีกคนนึงชื่อนางนี้มีพันลงอีกคนนึงชื่อนางนี้
ทางภรรยาของคุณจรูนเนี่ยเคยไปสารภาพกับเขาแล้วว่า
เก็บลอตเตอรี่ได้จริงแต่สองคนนี้ไม่พูด

คนบอกว่าตัดต่อได้ คลิปมีเยอะ
บางคนก็ออกมาบอกว่าเออก็ถ้ามันเป็นเรื่องจริงก็ไปเอามายืนยันกันเลยสิ

หนังยาว เก้าหนมหรทึกเลยเหมือนกันเนาะ

ตอนแรกทุกคนในประเทศคิดว่าวันนี้จะเป็นการตัดสินว่าเป็นของใคร
ฉันไปนั่งเปิดทีวีตั้งแต่สิบเอ็ดโมงรอดูผบตรแถลงข่าวแถลงข่าว แถลงข่าวมาแล้ว มี รอแอปโซทู นี่ไงครูปี
ชาไงเห็นไหมล่ะtake course สิอ่า นี่นะฮะ แล้วตอนนี้ครูปรีชา take course อยู่เหรอเธอ Take course เลยเหรอ แล้ว แล้วเขาจะนอนไหนเธอครูปรีชาวันนี้ วันมาฆะด้วยไงก็ เออ ชาไง มีผมอยู่ข้างๆ เสมอไง เขา กำลังเดินทางมาใช่ไหมล่ะครูปรีชา มาถึง
อ๋อถึงแล้วด้วยเหมือนกัน ถึงแล้วเนาะ ถึงแล้วถึงตั้งนานแล้ว
ไม่ฮอไม่ฮอคือเขากำลังจะไปกินข้าว
เที่ยงกับนักข่าวด้วยนะกำลังจะไปกินข้าวเที่ยงกับนักข่าวด้วยนะเสร็จแล้วปุ๊บตำรวจก็มา
เชิญ ตัวไปเลย สะดุ้ง สิ สะดุ้งไหมคุณแม่ทำไมคุณแม่สะดุ้งไหม นี่ไง เอามีคุณผู้ชมถามอีกแล้วแบบนี้คุณลุงจรูนสามารถนำเงินที่ถูกอายัดออกมาใช้ได้ไหม อีก ยี่สิบห้า ล้านบาท ก็ยังไม่ได้อีกถูกไหม ใช้ได้ไหมพี่หนุ่ม ยังอะ เนาะ ตอนนี้เงินก็ยังถูกอายัดอยู่ ถูกไหมฮะเพราะว่าทางครูปรีชาที่อธิบายให้ฟังนะฮะว่า เขาไปไต่สวนฉุกเฉินเอาไว้นะครับ แล้วก็อายัดไว้แต่ก็มีสิทธิ์มากเหลือเกินนะที่ทางทนายตั้มทนายของคุณจรูนเนี่ยจะเอาหลักฐานทั้งหมดที่วันนี้เนี่ยทางตำรวจออกหมายจับ เออ อืม ค่ะ

บอกว่ามันเกิดขึ้นทุกวันนี้เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย
เพราะทุกวันนี้ดอกเบี้ยในธนาคารมันต่ำเหลือเกิน

คือโผล่รายวันเลยตุ๋นเล่นแชร์ออนไลน์นี้น่ากรอ
นะฮะดาราเจ็ดสีแล้วก็นางแบบชื่อดังเนี่ย
ถูกหลอกเป็นเหยื่อพร้อมกลุ่มผู้เสียหายเนี่ย

ก็คือนางนันนพัฒน์สิริกุลนันทวดี

รวมพวกอีกสามคนเนี่ยรวงเล่นแชร์เนี่ย

ล้านแปดหมื่นบาท

เอาเปล่าเมื่อกี้ส่งว่าลุงจรูนจำที่ซื้อได้
แต่จำแม่ค้าไม่ได้
ซื้อจำร้านที่แผงที่ซื้อได้แต่จำแม่ค้าไม่ได้หน้าแม่ค้าไม่ได้
ไม่ใช่นะลุงจรูนจำ แผงที่ซื้อไม่ได้ จำไม่ได้เลย

บอกว่าลุงจรูนไปชี้อันนี้พูดกันแบบเป็นกลางนะ
ตอนที่เขาไปทำแผนกันอะ
แผงขายลอตเตอรี่มีอยู่สามแผงใช่ไหม

แต่เอาจริงนะเราก็จำไม่ได้จริงนะเวลาเราไปที่ไหน
บ้าจริงฉันไป คือคือเขามีคนตั้งข้อสังเกตว่า
สมมุติถ้าเราไปตลาดที่เราเป็นคนในพื้นที่อยู่แล้ว
ไปตลาดแห่งนั้นเราต้องรู้ว่าจุดไหนขายเขียงหมู
จุดไหนขายลอตเตอรี่จุดไหนเขามองกันอย่างนั้น

คือนางแบบดารานักแสดงละครพื้นบ้านเรื่องพิกุลทองเนี่ยนะฮะคุณยานินรุจนาหรือนีน่าเนี่ยนะ
แล้วก็ละครเรื่องพราวของช่องเจ็ดสีเนี่ย
หนึ่งในผู้เสียหายจำนวนสามสิบคน
ก็ไปร้องทุกข์ต่อร้อยตำรวจเอก
นะฮะจิรัตน์บุตรวงศ์รองสวสอบสวนเนี่ยพร้อมนำเอกสารหลักฐานการโฆษณา
แล้วก็การพูดคุยผ่านแอปพลิเคชันไลน์เกี่ยวกับการโอนเงิน
หลังจากกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยเขาเปิดกลุ่มไลน์กลุ่มหนึ่ง
เปิดให้เล่นแชร์ออนไลน์กันบอกว่ากำไรงามเหลือเกิน
ทั้งกลุ่มมีคนร่วมอยู่ด้วยเก้าสิบเอ็ดคน
มูลค่าของเงินที่อยู่ในกลุ่มไลน์เนี่ยนะสี่สิบเจ็ดล้านบาท

คุณนีน่าเนี่ยบอกว่าได้รับการแนะนำจากรุ่นพี่ว่ามีการเล่นแชร์รายวัน

แล้วที่สำคัญเนี่ยเงินปันผลมันสูง
ประกอบกับเท้าแชร์อ้างว่าเป็นคนร่ำคนรวย
มีฐานะดีขายกระเป๋าแบรนด์เนม

จำไม่ได้หรอกครั้งที่แล้วกระเป๋าแบรนเนมก็เป็นลูกคุณหนูเนี่ยบินไปเมืองนอกแล้ว
โอ้ซุปเปอร์สตาร์โดนกันทั้งประเทศไงเธอตอนนั้นอะ

เอาซื้อมาซื้อมาใช้เองใบเดียว

เขาบอกว่าฐานะเขาดีเหลือเกินเท้าแชร์เนี่ยขายเพชร

กอง คนก็เลยรู้สึกว่าน่าเชื่อถือได้
ไปดูในเฟซบุ๊กก็เป็นอย่างนี้นึกออกไหม
ใช้สินค้าเนี่ยแบบรักเชอรี่ลงเฟซบุ๊กไอจีอยู่เรื่อย
อีกทั้งเปิดกลุ่มให้คนมาเล่นแชร์แล้ว๑ปี
จ่ายเงินตรงตามเวลา

ตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่ผ่านมา

กระทั่งวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์เนี่ย
เท้าแชร์อ้างว่าป่วยป่วย
แล้วก็จะจ่ายเงินปันผลให้ล่าช้า
แล้วในที่สุดเนี่ยก็บ่ายเบียงไปบ่ายเบียงมา

ลูกแชร์ก็ต่างกังวลบางคนโทรศัพท์ไปหา
แต่ปรากฏว่าโกเว้นก่อน

คาดว่าถูกหลอกแล้วแหละ
คนที่เป็นดารานางแบบที่เล่นละครพื้นบ้านเนี่ย

รวมตัวกันมาแจ้งความกับตำรวจนะฮะ

และก็จะเริ่มทยอยสอบปากคำ
เริ่มทยอยเก้าสิบเอ็ดปาก

ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้มากมายเลยล่ะ

ช่วงนี้ในแถบยุโรปเอง
ก็อากาศค่อนข้างหนาวจัดมาก

มีนักท่องเที่ยวมาจากยุโรป

เขาก็เลยรู้สึกว่าเขามาอยู่เมืองไทยประมาณสามเดือนกลับเดือนหน้าเลย

ใช่ถูกต้องนะคะก็เรียกว่าคลื่นความเย็นจากไซบีเรีย
ทำให้หลายประเทศในยุโรปเผชิญกับอากาศหนาวเย็นจัด
ทำให้การเดินทางปั่นป่วนแล้วก็มีผู้เสียชีวิตแล้วถึงสิบรายด้วยกันค่ะ
สหราชอาณาจักรก็เผชิญกับอากาศหนาวเย็นที่สุดของฤดูหนาวนี้เลย
ขณะที่หิมะได้เคลื่อนตัวไปทางตะวันตกของประเทศเข้าสู่สก๊อตแลนด์
และเขตมิดแลนด์นะคะโดยคาดว่าจะมีหิมะตกหนาถึง สี่สิบ เซนติเมตร
และอุณหภูมิอาจจะติดลบไปถึง สิบห้า องศาเซลเซียสด้วยกัน
และสายการบินยกเลิกเที่ยวบินระยะสั้น หกสิบ เที่ยวบินด้วยกัน
ที่สนามบินฮิตโทรนะคะในกรุงรอนดอน
แต่สนามบินอื่นยังไม่ได้รับผลกระทบอะไร
ส่วนรถไฟโดยสารก็มีการยกเลิกจำนวนหลายร้อยเที่ยวเลยทีเดียวค่ะโรงเรียนหลาย
โรงเรียนก็ประกาศหยุดการเรียนการสอน
ทางการก็เตือนให้ประชาชนระมัดระวังในเรื่องของการขับขี่
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เกิดอุบัติเหตุรถชนกันหลายราย

ทางหลวงที่เชื่อมต่อระหว่างกรุงบูคาเรสกับเมืองคอนสแตนต้า

เช่นเดียวกับถนนอีกหลายสายเลยนะคะ
เพราะว่าหิมะตกหนักปิดทับเส้นทาง
ขณะที่การสัญจรทางรถไฟกว่า แปดสิบ ขบวน
แล้วการเดินทางด้วยเครื่องบิน สิบห้า เที่ยวบินถูกยกเลิกนะคะ
ถ้าเรือริมฝั่งทะเลดำก็ถูกสั่งปิดเลย

สั่งปิดการเรียนการสอนทั้งหมดเลยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
มีรายงานพบผู้เสียชีวิตสองราย
รายแรกเป็นหญิงชราวัย แปดสิบสาม ปีจากเมืองอนันคตา

อีกคนนึงก็เป็นชายวัยหกสิบห้าปี
เสียชีวิตในเมืองซูเซวาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
โครเอเชียเองก็วัดปริมาณหิมะได้สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตรนะคะ
เรียกว่าต้องใช้หน่วยกู้ภัยเข้าไปช่วยอบพยพหลายชั่วโมงทีเดียว
เพราะว่าประชาชนอยู่ในหมู่บ้านก็ติดลบหนักมากอุณหภูมิติดลบไปถึง
ลบยี่สิบองศาเซลเซียสด้วยกันนะคะ ดังนั้นก็ไม่ไหว อืม

อยู่แทบไม่ไหวแล้วหลายคนก็หนีมา
หนาวไปไหมอะ เออแต่ลบยี่สิบมันไม่ไหวนะ
คือมันเข้าไปในกระดูก ลองคิดดูดิขนาดในตู้เย็นมันจะแค่ศูนย์องศาใช่ไหม
ลบหนึ่งลบสองนี่เป็นน้ำแข็งแล้วอะ นี่ลบยี่สิบอะ ใช่
เมืองไทยเดี๋ยวเตียนเราอย่าไปตื่นเต้นกับอากาศหนาว
เขาเมืองไทยเขาบอกปีนี้คุณจะร้อนตับแตกเป็นยังไง
ต่างชาติชอบมาก มันแตกก็แตกไปหลายปีแล้วล่ะ

ช่วงหน้าค่ะ
ไม่ได้นะไปร่วมงานแต่งงาน

ไม่ใช่เจ้าสาวนะคะเพื่อนเจ้าสาว

ญาติหนูเคยมี วันนั้นเลยแล้วก็รีบพาไปส่งโรงพยาบาลเออเออเดี๋ยวกลับมาเล่าช่วงหน้าค่ะ จริงเหรอ เดี๋ยวกลับมาครับ อ่า
กลับมากับข่าวใส่ไข่ยังไม่จบเรื่องคุณจรูนกันอีกเหรอฮะ
จบแล้วจบแล้วแต่คุณผู้ชมยังแสดงความคิดเห็นกับเราได้อยู่ไง

แม่ประหนึ่งว่าคุณไปได้เงินสามสิบล้านจากเขาด้วย

มีแบบเป็นปีอะเรื่องนี้เชื่อดิ

ที่แบบว่าตำรวจอย่าตำรวจไม่ดีตำรวจอะไรน่ะ

ก็ที่เขาพูดที่วันนี้มีการแชร์กันว่าตำรวจไม่ดี

อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นแบบว่า
ก็เดี๋ยวก็รู้ ก็นั่งดูกันเหมือนกันเนาะเอาเอานี้ดีกว่า
พรุ่งนี้เป็นวันเศรษฐกิจแห่งชาติพรุ่งนี้วันพระใหญ่ด้วยใช่ไหม
เดี๋ยววันเศรษฐกิจแห่งชาติ วันเศรษฐกิจแห่งชาติ
ยังไง วันพรุ่งนี้ยังไม่ออกพรุ่งนี้เขาเว้น

ใช่ไหม ออกวันที่สอง วันที่สอง
สาวท้องแก่ไปงานแต่งเพื่อนจู่สุดกลั้นทนไม่ไหว
คลอดลูกกลางงานเลย ต่อหน้าต่อตาเพื่อนเลย

เชื่อว่าเป็นเลิกงามยามดีมหามงคลด้วยนะ
คือคอหวยเนี่ยก็ไม่พลาดที่จะตีเลขกัน
เลยล่ะหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสาม ศูนย์หนึ่ง เลขข้างหลังที่รถเขาน่ะนะ

แต่ส่วนใหญ่มันชอบออกนะเลขอย่างนี้ อันนี้ออก

ทำไมอะ ถ้าผู้ชายก็จะแม่น

สังเกต สามหกสวยคุณแม่ นี่ไง สามหกศูนย์หนึ่งหนึ่งสาม

คือคุณแม่เนี่ยคุณนัทธพรเทศเลิกนะฮะ
อายุ ยี่สิบเก้า ปี ซึ่งเป็นเพื่อนของฝ่ายเจ้าสาวกำลังท้องแก่ใกล้คลอดแล้ว อยู่ดีอืม

ทางญาติจึงพาไปนั่งบริเวณหน้ารถตู้

เขาบอกว่าปวดท้องมากจนทนไม่ไหวจนเด็กทารกคลอดออกมาเอง
สร้างความแตกตื่นไปทั้งงานเลยนะฮะในที่สุด
ก็ต้องไปเรียกกู้ภัยมาช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
จนกระทั่งเจ้าหน้าที่มาถึงก็ช่วยประถมพยาบาลพบว่า
เด็กทารกเป็นเพศหญิง
เป็นเพศหญิงน้ำหนักตัวเนี่ย สามพันสองร้อย กรัม
โดยแขกที่มาที่งานเนี่ยก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกัน
อันนี้เป็นสิริมงคลเป็นเลิกงามยามดี
เด็กทารกเนี่ยโผล่ลืมตามองโลกการงานแต่งถือว่าเป็นงานมงคล

ส่วนคอหวยไม่พลาดเสี่ยงทั้งแบบว่าบ้านเลขที่
แต่นี่เขาไม่ได้ระบุมาว่าบ้านเลขที่อะไรนะฮะ

บ้านเลขที่สามสิบเอ็ดทับสามว่ะ ก็มันก็เลขคล้ายๆเมื่อกี้ที่ทะเบียนรถเขาอะ สามสิบ

เขาบอกว่าลาบใหญ่กำลังจะมา

พึ่งอันนี้เจ๋งกว่า พึ่งอันนี้เปิดตัวไปแล้วค่ะ
เปิดตัวไปแล้วนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่สเปนบาเซโรน่า
สมาร์ทโฟนที่จะทำให้คุณลืมกล้องมือถือแบบเดิม
ฟีเจอร์กล้องที่ไม่เหมือนใคร

ที่ปรับอัตโนมัติได้ในทุกสภาพแสง

ก็สามารถที่จะถ่ายภาพได้สวยในที่แจ้ง
ก็ถ่ายเห็นรายละเอียดครบเลยจะอยู่ในแสงน้อย
ก็ช่วยให้ความสว่างให้ภาพคมชัดได้ด้วย

เพราะว่าเก็บได้ถึง เก้าร้อยหกสิบ ภาพต่อวินาทีนะครับ

สามารถที่จะเพิ่มเพลงแล้วก็ทำเป็นกิฟต์เคลื่อนไหวได้
ถึงสามรูปแบบไม่ว่าจะไปข้างหน้าย้อนกลับหรือไปกลับก็ได้
อืม อะไรยะ
ความเก๋ที่สุดนะคะ นอกจากฟังก์ชันต่างๆที่พูดมาแล้ว
เราก็ต้องเข้าไปสู่กล้องถ่ายรูปเราก่อน

พี่มดเล่นแล้วยังรถเมย์ลองเล่นแล้วสนุก

นี่โอ้เก๊กเวอร์ แล้วก็ไป

อีกรอบอีกรอบค่ะ หนึ่งสอง

แล้วก็เครื่องอะไรคะเครื่องค้างกันเลยเหรอคุณคะ

ทำหน้าเฉยดิคุณอะ เอออ่าสวย คุณแม่ต้องเลือกเพศก่อน แล้วก็

ฉันอยากสั่งจองมากเลย นี่ไงนี่ไงก็ใช่คุณแม่ได้สั่ง เห็นไหม

ปกติเรียวมากหรือจะเป็นหน้าการ์ตูนก็ได้
อันนี้สวยอันนี้อันนี้

ไปสู่นี่เลยค่ะกำลังประมวลผลนะคะ ไหน

เออคุณแม่นี่เมื่อกี้รถเมย์เล่นของ
รถเมย์ไปแล้วไปแต่งตัวเองว่า นี่ไงคะมันก็จะ

โอ้ยเห็นไหมล่ะเอามาทำเป็นการ์ตูนให้เราได้เลย
ไม่คือน่ารัก ใช่อันนี้เรื่องจริง

หรือว่าจะถ่ายเป็นแบบทำเป็นอีมูจิของตัวเองก็ได้

เราอยากจะมีหน้าเราในไลน์ของตัวเอง
อย่างนี้อย่างพี่หนุ่มก็แบบส่งจุ๊บไป

หนูทำไว้พี่หนุ่ม แองจี้น่ารักเลยอะ

เออลองทำให้กัญชัยสิทำให้กัญชัยสิ อ่าแล้วก็ มันก็

แล้วก็แนะนำสีใหม่ล่าสุดนะฮะ

ผม อาจารย์ตูน
เราเลือกได้ว่าจะผมทรงไหนนี่อ่าอย่างนี้ได้เลือกสี ผมทรงอะไร

ของพี่หนุ่มไง แล้วก็เสื้อผ้า ก็คือเอาให้ แล้วก็ เสื้อผ้าได้คุณแม่นี่ โอเคอันนี้อันนี้อันนี้แล้วส่งไปให้ใครได้ สูตรเสร็จแล้วก็ ก็ส่ง

ตามเรา ขยับตา ด้วย อะ ให้พี่หนุ่มเล่นต่อไป แล้วก็เลือกcharacter อันนี้หนูเลือกเลือก character อ่าพูดกับมันเลย

สดใหม่ให้เยอะ
แบบที่สำคัญนะคะถ่ายภาพออกมาสวย
แล้วก็เราไม่ต้องจำเป็นต้องไปจ้างคนเขียนแล้วเหมือนที่คุณแม่บอก
เราจะส่งสมมุติว่าหนูจะส่งฟรีแชทส่งให้คุณแม่ว่า
สมมุติหนูบอกว่าคุณแม่วันนี้คุณแม่มดดำสวยจังเลย
เลิกกับผู้ชายแล้วใช่ไหมเขาก็จะส่งอย่างนี้เลย

นี่ไงพี่บอกพี่อยากได้ใช่ไหมต้องฟังเลยคุณผู้ชม
จองและรับเครื่องก่อนใครในกลุ่มประเทศแรกของโลก
พร้อมรับสิทธิพิเศษเมื่อจองระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
ถึงห้ามีนาคมนี้เจ็ดวันเท่านั้นนะคะ
ฉันขอแบบว่านี่ไงสี นี่สีใหม่สีนี้สวยมากไม่มีใครเหมือนนะคุณแม่
บอกเป็นนวัตกรรมเป็นสีใหม่เทรนด์ใหม่ของปีนี้เลยแหละ
จะแต่งใส่แว่นตาก็ได้จะเป็นสาวเซ็กซี่น่ารัก

บางทีคุณแม่เกลียดผู้จัดการใช่ไหมไม่อยากจะคุยด้วยไงอย่างพี่รุธเนี่ย
คุณแม่ก็ด่าไปเลยด่าแล้วก็ส่งไป
แล้วก็เป็นลูกคุณแม่อ้าปาก อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เลิศ ไป นะฮะ
ช่วงหน้าอ้ำไม่ขอยุ่งคุณแอม

เค เดี๋ยวกลับมาครับ สวัสดีค่ะณจุดๆนี้
ไม่ก็หลังจากที่อดีตคนเคยรักของซุปเปอร์สตาร์คุณอ้ำพัชราภานะคะ
อย่างคุณแอมพิธานก็เพิ่งเปิดตัวว่าคบหาดูใจกับนางเอกสาวคุณออมสุชา
ล่าสุด ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะได้มีโอกาสเจอตัวคุณอ้ำ
ก็เลยขอไปถามถึงเรื่องนี้ซะหน่อยนึง
ซึ่งซุปตาสาวก็ตอบกลับมาว่าอ้ำขออนุญาตไม่พูดถึงเรื่องคนอื่นได้ไหมคะ
ขอไม่พูดเลยเนอะไม่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องอื่นและคนอื่นเลย
แล้วก็ไปถามต่อว่า แล้วถ้าอย่างนั้นกับไฮโซฟลุ๊กวรวุฒิล่ะตอนนี้
ง้อสำเร็จหรือยังคุณอ้ำบอกว่ามันไม่ได้มีอะไรค่ะ
จบเลยพูดอะไรกันเนี่ยแล้วก็หัวเราะยังโสดอยู่ใช่ไหม
คุณอ้ำตอบว่าตอบเหมือนครั้งที่แล้วเลยค่ะมีช่วงที่มีความสุขบ้าง
มีช่วงที่เบื่อบ้างมันก็ปกติอะเนาะ
เพื่อนยังมีส่งดอกไม้มาให้ที่บ้านอยู่ไหม
บอกว่าไม่มีแล้วค่ะ งบประมาณหมด
เพราะว่าช่อหนึ่งก็คงจะแพงเป็นหมื่นก็ต้องขอบคุณเพื่อนจริง
ไม่ต้องส่งดอกไม้มาให้แล้วนะ ของคุณอ้ำเขาใหญ่นะที่เราเห็น
กัญชัยเมียจะส่งไปให้อมัชราภาบ้างป่ะ ไม่นะ
อ้ำเขาคบกันมาไม่ต้องมาส่งแล้วอะ

เคยมีแว๊บมันก็คงจะเกินเอื้อมเรา
วาสนาเราไม่วาสนาเราไม่คงไม่ถึงขนาดนั้น
ถ้าแม่อย่างเสียอย่างเราก็ขอเอางานไว้ก่อนนะคะ

บอกว่าอย่าเพิ่งไปคิดข้ามขั้นสิคะ
ตอนนี้ได้เปิดใจกับหนุ่มคนไหนบ้างไหม

พักค่ะต้องพักนะคะคุณอ้ำบอก
เนาะ ก็อ้ำอะเนาะ

แต่พี่วางมากะจะเอาไปเขาหยิบไปแล้ว

คุณบลุ๊กหลังจากที่เราเห็นคุณบลุ๊กเนี่ย

คุณบลุ๊กก็เลยอาจจะหยุดเล่นการเมือง

ใช่

รเขาพูดทำนองที่อันนี้ขอ

ท่านแค่บอกว่าท่านไม่สามารถพูดตรงนี้ได้

ผมก็มีดีกาปีสามศูนย์เนี่ยมายกให้ฟังนะครับ

นะว่าใครก็ตามแต่ที่ถือลอตเตอรี่เนี่ยไปขึ้นเงินเนี่ย

แต่ทีนี้ในมุมในมุมกลับกันเนี่ย

อืมอืม เพราะฉะนั้น อันนี้
เขาก็บอกเขาจะประกันตัวเขาเองออกมา
เพราะว่าเขาจะเอาตำแหน่งครูของเขานี่แหละ ซี แปด เนี่ย

ใช่เพราะว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้วันหยุดไง ไม่รู้เหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่ายังไง
ไปที่บลุ๊กหลายคนเราจำได้ว่าสามีของคุณกบ
เด็กสองคนนะโดนน่ารักสุดนะฮะ
ก็อย่างที่บอกว่าควบพระเอกคุณชาคริสแย้มนาม
เจ้าตัวเผยว่าห่างงานเบื้องหน้าไปนานถึงสิบปีแล้ว
เขาไปอยู่ในแวดวงการเมืองเราจะเห็นกันอย่างนั้น
เขาต้องเริ่มเคาะสนิมใหม่หมดเลยต่อกันให้ติด
แถมงานนี้คุณกบสุวนันเนี่ยไปทำหน้าที่แม่มาซะนาน
ก็มาร่วมรับงานหลังเราจะเริ่มเห็นคุณกบสุวนันเนี่ย

คุณนึกดูเอาเองแล้วคุณกบกลับมาเล่นละครช่องเจ็ด
ละครเรื่องนั้นก็เรตติ้งสูงสุดของช่องเจ็ดตอนนั้นใช่ไหมแองจี้
จริงคุณกบนี่ยังไงก็คือกบสุวนันน่ะ

พยายามคิดว่าซีซั่นหนึ่งจบลงแบบไหน
แล้วซีซั่นสองจะทำยังไงมีความรู้สึกว่าจะต้องปรับเปลี่ยนเยอะ
พร้อมชาคริสเนี่ยก็ที่ผ่านมาเขาบอกชาคริสติดเรื่องคิวด้วย
แล้วก็วันนี้ละครที่เขาจะทำไปสองชั่วโมง
เขาบอกว่าคุณบลุ๊กบอกเขาเล่นละครเรื่องสุดท้ายไว้เนี่ย
สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เรื่องสุดท้ายนะ
กว่าปีแล้วที่ไม่เคยได้มาอยู่เบื้องหน้างานละคร
ก็พยายามจะต่อให้ติดเพราะว่าค่อนข้างจะหายไปนาน
เรื่องนี้ก็มีบู๊นะฮะแล้วก็เป็นหัวหน้าตำรวจมีร่วมด้วย

ชาคิดเล่นสิคุณกบเนี่ยเขาเล่นมาตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วตอนนี้

แต่ช่วงที่ถ่ายซีซั่นหนึ่งเนี่ยน้องกบเขายังเลี้ยงลูกอยู่

เขาบอกเขาขอดูก่อนแล้วล่ะ

ถ้าติดพันธุ์ทางนี้เขาก็คงจะหยุดทางการเมืองแล้วล่ะ

ก็อยากให้เขากลับมาเล่นละครมาเป็นผู้จัด

ช่องบอกให้ให้เขาเปิดซีรีส์ต่อไปเรื่อยเลยเหรอ

สำหรับพรุ่งนี้ก็วิเคราะห์ตัวเลขค่ะ

ครับพรุ่งนี้ วันพระใหญ่ คิดดีทำดีพูดดีบ้างนะ พรุ่งนี้ ใช่วันมาฆบูชาคุณเหรอ

ต้องเห่าตามเสื้อนะฮะหลังนะฮะ